เหตุการณ์นี้ล่าหาความจริงว่าทำไมคุณลุงคนนี้ถึงจมน้ำตาย
ทั้งที่เขาก็เป็นคนว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำแข็ง
แล้วก็ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับ
นี่คือวินาทีตอนที่ไปงมร่างของคุณลุงธนากร
ขึ้นมาจากก้นบ่อครับเป็นบ่อขุดอยู่หลังบ้าน
ค่ะ คือคุณลุงเนี่ยพายเรือออกไปเพื่อจะไปดูไอ้ตะข่ายที่วางดักปลาเอาไว้
แล้วปรากฏว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฝนตกด้วย
แล้วคุณลุงพลัดตกจากเรือจมลงไปในบ่อเนี่ยฮะ
มีคนเห็นนะโยนห่วงยางไปให้เพื่อจะช่วยขึ้นฝั่ง
แต่เจ้าตัวนี่คือเหมือนกับหมดแรงแล้วก็ทิ้งร่างดิ่งจมอยู่ก้นบ่อเนี่ยนะฮะ
ตำรวจโรงพักโนนสูงที่โคราชครับรับแจ้งว่ามีคนจมน้ำตาย
ก็ไปตรวจสอบนะฮะบ่อน้ำอยู่กลางทุ่งนาบ่อนี้ครับ
ในพื้นที่บ้านโนนด่านอำเภอโนนสูง
คือบ่อเนี่ยความยาวประมาณสี่สิบเมตร
กว้าง สี่สิบ เมตร คือขุดบ่อเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ
แล้วก็ลึกเนี่ยสามเมตรถึงห้าเมตรคือแต่ละจุด ลึกตื้นไม่เท่ากัน
ครับ เจ้าหน้าที่ครับตอนแรกเนี่ยไปพร้อมกับชุดทีมประดาน้ำเห็น
น้ำครับเดี๋ยวลองดูนะจะมีภาพใต้น้ำด้วยคือพอใส่อุปกรณ์
เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ลงดำลงไป ไปหาครับก็ใช้เวลาอยู่สัก
พักหนึ่งฮะ นี่ฮะจะลงละ ดำหาอยู่แบบนี้จนกระทั่งไปพบร่างของลุง
ธนากรอายุหกสิบเจ้าของบ้านก็นำขึ้นมาตอนที่ไปเจอเนี่ยร่างจม
อยู่ก้นบ่อเลยนะครับคว่ำหน้าสวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นและ
พอนำขึ้นมา ร่างก็ยังคงอยู่ท่าเดิมเลย สอบสวนแล้วทราบว่าฝน
ตกลงมาก่อนที่คุณลุงเขาจะพายเรือออกไปเพื่อจะไปดู
ข่ายดักปลาแล้วระหว่างนั้นเรือล่มครับพลัดตกลงไปในบ่อ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วตามเนื้อตามตัวไม่พบร่องรอยบาดแผลแต่
ญาติของผู้ตายเขายังคาใจเอ๊ะ คือก็พายเรือเป็นว่ายน้ำเป็นคือ
เชี่ยวชาญกับเรื่องในน้ำอยู่แล้วเพราะเหมือนกับเป็นคนหาปลาทำไมต้อง
มาตายแบบนี้ได้ แปลกนะเนี่ยแล้วเป็นคนแข็งแรงด้วย หาปลา
ตอนกลางคืนก็เคยทำอยู่บ่อยๆไม่เคยเป็นอะไร ล่าสุดครับวันนี้
เมียของผู้ตายครับคุณสรัญญาเธอเนี่ยเพิ่งกลับมาจากรัสเซียนะฮะทำ
งานอยู่ต่างประเทศประมาณห้าปีเพิ่งเดินทางกลับมาถึงไทยเมื่อ
วันที่เก้ากุมภาตั้งใจว่าเตรียมจะมาหาแฟนเธอก็คือผู้ตาย
นี่แหละครับยังไม่ทันได้มาเลยก็ได้รับรู้ข่าวร้ายซะแล้ว
คือหลานพยายามโทรติดต่อหาเธอแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่เกิดเรื่อง
แต่เธอแบตหมดพอดีอะคุณผู้ชมคุณมิ้น รู้อีกทีก็อ้าว ตายแล้ว
ร่างอยู่ที่ห้องดับจิตแล้วเหรอเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องไปที่ห้อง
ดับจิตด้วยแล้วก็มาหาตำรวจด้วยนะครับเธอยอมรับ ผู้ตายเนี่ย
มีโรคความดันและเบาหวานเหมือนกับคนทั่วไปแหละพออายุ
ไม่แน่ใจว่าว่ายน้ำแข็งแค่ไหนสาเหตุการตายก็เดี๋ยวคงต้อง
รอเจ้าหน้าที่ตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็คงต้องให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจ

พี่ก็บอกไม่ได้ว่าแกว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น

เป็นเมียได้ก็ไม่เคยว่าได้ไปเล่นน้ำ

พอได้เห็นว่าแกว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า

พี่รอรอผลชันสูตร

ซึ่งถ้าหากผลออกมาชัดเจนหมดแล้ว

ก็เตรียมจะรับร่างของสามีกลับไปบำเพ็ญกุศลครับ
ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่โคราช
ตั้งสวดสามวันก่อนทำพิธีเผาต่อไป